เป็นเหตุการณ์ดินโครนถล่มที่สหรัฐนะครับ

แต่ว่ามีคนไทยศูนย์หายจากเหตุการณ์นี้
ครอบครัวที่อยู่ที่เมืองไทยก็สวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ให้เจอกับครอบครัวที่หายไปนะครับ

นี่เป็นภาพของญาติของผู้ที่ประสบเหตุ

นั่งร้องไห้ร้องห่มอยู่หน้าทีวีแบบนี้นะครับ
ดูข่าวเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลาก
แล้วก็ดินโครนถล่มที่เมืองซันต้าบาบาร่าไป
ก็นั่งร้องไห้สวดมนต์แบบนี้

ของรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐนะครับ
เป็นเหตุให้เด็กชายพีรวัตรสุธิเทพา
หรือว่าน้องพาสต้าอายุหกขวบเสียชีวิต
พร้อมนายมริชาร์เทลเลอร์อายุ หกสิบเจ็ด ปี
ส่วนนายพินิศสุธิเทพาอายุสามสิบปี

ยังคงศูนย์หายไม่ทราบชะตากรรม

เพราะว่ายังคงอยู่ระหว่างการค้นหาอยู่นะครับ
เมื่อวานนี้นางนิตยาบัญญัติตระกูลปาน

อยู่บ้านโนนทันตำบลนาจารย์
อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ
ซึ่งเป็นแม่ของนางยุภาวัน
บัญญัติตระกูลปานภรรยาของนายพินิษฐ์

พร้อมจัดรูปของนายพินิษฐ์

แล้วก็มีเครื่องเส้นไหว้จุดทูบจุดเทียน
ก็ตามความเชื่อของของชาวบ้านนะเนอะนะฮะ
แล้วก็ทำไปก็ร้องไห้ตลอดเวลา

กับภาพที่เห็นกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นดูสิฮะ
คือโครนเข้ามาอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลย

ใช่ครับเขายังคงทำใจไม่ได้กับภาพที่เห็น
ญาติญาติต้องไปช่วยกันปลอบใจ
ก่อนที่นางนิตยาจุดทูปไหว้พระแม่ธรณีคือไหว้

ขอให้พบตัวลูกเขยและลูกสาว
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังค้นหากันอยู่นะครับ
นางนิตยาบอกว่าได้ไปดูหมอดูมา
หมอดูทักว่านายพินิษฐ์หรืออุ้มเนี่ย
และน้องลิเดียยังมีชีวิตอยู่
อันนี้หมอดูชาวไทยบอกว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ
แต่ว่าถูกสิ่งของหนักในทับเอาไว้
ซึ่งก็เชื่อได้บ้างไม่เชื่อได้บ้าง

ไม่ว่าจะพบทั้งสองสภาพใดสภาพไหนก็ตาม

ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากทำบุญ
ไหว้พระสวดมนต์ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็กราบไหว้พระแม่ธรณีขอให้โดนบันดาลให้พบทั้งสองคน
นางนิตยาเปิดเผยว่าลูกสาวคือนางยุภาวันเนี่ย
โทรศัพท์มาบอกว่าตอนนี้ยังไม่พบตัวนายพินิษฐ์สามีเลย

ทางการก็แจ้งว่าจะค้นหาอย่างเต็มที่นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่พบเท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็ยังไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุ

ไม่ทราบว่าที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง
การค้นหาจะดำเนินการไปอย่างไร
พร้อมกับบอกว่าถ้าเสร็จเรื่องแล้วจะกลับไปบวชชีพรามที่ประเทศไทย
ส่วนการดำเนินการเกี่ยวข้องกับเรื่องของศพตอนนี้ยังไม่ได้คิด

ติดตามการค้นหาที่เหลือให้พบก่อนจึงตัดสินใจต่อไปครับ
คุณผู้ชมครับแต่ว่าล่าสุดมีบรรยายงานเข้ามา
เป็นข้อมูลจากเฟซบุ๊คของสยามทาวน์ยูเอส
เรื่องของการโพสต์ข้อความ
ตอนหกโมงที่ผ่านมานี่เอง
บอกว่าเจ้าหน้าที่ค้นหาและกู้ภัยของสหรัฐ

ไปพบศพของนายพินิษฐสุธิเทพาอายุสามสิบปีแล้ว
ถูกโครนถล่มพัดบ้านในเมืองซันต้าบาบาร่า
คือพบร่างแล้วก็คือเสียชีวิตนะครับ

ยังหาไม่เจอยังคงศูนย์หายอยู่

ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกชายของคุณพินิษฐ์

ถูกพบเป็นศพแล้วตั้งแต่วันที่เกิดเหตุวันแรก
พร้อมกับพ่อเลี้ยงก็คือนายริชาร์จ

ส่วนภรรยาของนายพินิษฐ์คือนางยุภาวัน

แต่ตัวของนายพินิษนั้นพบเป็นศพคือเสียชีวิตแล้ว

เหลือการค้นหาน้องลิเดียน้องลิเดีย
ก็คือลูกสาว ใช่ครับยังไม่พบตัวนะฮะ